ตอนนี้มาดูข่าวใหญ่ที่จริงตามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

เรื่องนี้นี่คือใครที่ดูข่าวแล้วก็จะบอกเหมือนกันเลย
นั่นไงว่าแล้วไง
เนี่ยรวบเสมียนสาวแล้วก็รายเดอร์วางแผนชิงเงินสามล้าน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมรถตู้ของบริษัท
คนขับรถตู้ผู้ชายเสมียนผู้หญิงมาเบิกตังค์สามล้านห้า

เหมือนกับแบบตะโกนว่ามึงรักกันมากใช่ไหม
แล้วก็เอากระเป๋าเป้ไปในนั้นมีเงินอยู่สามล้าน
เนี่ยพฤติกรรมที่น้ำแข็งเล่ามานะ
แฟนข่าวไทยรัฐทีวีความที่ดูข่าวทุกวันเก่ง
เอ๊ะตั้งแต่วันแรกเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะตั้งแต่วันแรกเลย ใช่
แล้วก็บอกเลยว่าเอ๊ะรายเดอร์นี้มันจะต้องมีอะไร
ต้องเป็นคนในหรือเปล่าหรือว่ารู้ความเคลื่อนไหว
สุดท้ายคุณผู้ชมเรื่องนี้เกลือเป็นนอน
เพราะว่าเสมียนเป็นพี่สาวของรายเดอร์คนนี้

แต่ต้องบอกก่อนนะว่ารายเดอร์สรุปคือเขาไม่ใช่รายเดอร์ค่ายไหนเลยนะคะ
แค่ไปซื้อชุดไปซื้อกล่องมาเอามาใส่เฉย
ปลอมตัวนะโอ้โหคุณวางแผนกันในหนัง
จริงนี่คือรับบทนักแสดงท่านหนึ่งนะ
เสมียนสาวคนนี้ค่ะเพราะว่าตอนที่ให้สัมภาษณ์

ตอนที่เขามาเนี่ยคือหนูก็ยังบอกเขาไปเลยว่า
กูไม่ใช่เมียมึงกูยัง โสดผู้หญิงเออ อ่า

ผู้หญิงคนนี้ยังทำท่าตกอกตกใจโอ๊ยช่วยด้วย
ช่วยด้วย กรีดร้องแล้วใครจะรู้ว่าเธอนี่แหละ
ก็วางแผนร่วมกันกับน้องชายแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้

น้องชายเนี่ยคือนายจตุพลบุญมีสนมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พี่สาวคนนี้เมื่อกี้ที่ใส่แว่นนะคะ
นางสาวประพาพรบุญมีสนมนี่ไงนามสกุลเดียวกันเลย

โดนรวบตัวได้ที่โรงแรมในซอยเพชรเกษม สามสิบห้าทับหนึ่งที่กรุงเทพนะ
แล้วทีนี้เขาก็สอบสวนไปสอบสวนมา
ฝั่งผู้หญิงเนี่ยนางสาวประพาพร
ซึ่งเป็นเสมียนบริษัทโรงงานเฟอร์นิเจอร์ไม้
อ้างว่าแบบนี้ที่ต้องวางแผนก่อเหตุเพราะอะไรรู้ไหม
มีหนี้สินอยู่เยอะต้องผ่อนรถผ่อนบิ๊กไบท์
หาตังค์ไม่ทันหมุนเงินไม่พอใช้
ไม่รู้จะทำยังไงดีชักหน้าไม่ถึงหลัง
หันไปหาน้องชวนน้องไปก่อเหตุ

อย่างที่บอกว่ารับบทนักแสดงแต่กุไม่เนียน ครับ
ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นี่ท้ายที่สุดถูกตำรวจจับได้
แล้วที่วางอยู่ข้างหน้าเงินเป็นปึ้ง
นั่นคือเงินที่ไปขโมยมาไปชิงมา

ใช่เพราะว่าจริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
เมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาใช่ไหมคะตอนบ่าย
แล้วก็เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึง
บนถนนชนบุรีบ้านบึงในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึง

คือผู้หญิงเนี่ยเดินถือกระเป๋าสีดำแล้วเห็นไหมคะ
ข้างนำหน้าคือนายกริจชพัฒน์สุรกุลเป็นคนขับรถตู้
แล้วเนี่ยค่ะมาเดินเดินเดินไปเรื่อยในกระเป๋านั่นน่ะมีเงินสดอยู่ สามล้านสี่แสนหกหมื่น บาท

ใช่แล้วคือไอ้สี่หมื่นนั้นที่เบิกมาเนี่ยสี่หมื่นผู้หญิงเก็บไว้
เป็นพวกแบงค์ยี่สิบอะค่ะหลังจากนั้นก็เดินไปนู่นขึ้นรถตู้จอดอยู่
เกือบจะสุดกล้องวงจรปิดอะนะคะทีนี้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม
ผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ลูกศรแดงเลยนะ
จริงเขามาจอดรออยู่แถวนี้ดูลาดเหลาแล้ว
แล้วหลังจากนั้นพอไปถึงรถตู้จังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม
เหมือนกับไปกระชากแล้วมีการตะโกนรักกันมากใช่ไหม
เริ่มแสดงละครแล้ว ใช่ละครตะโกนออกไปแบบนี้
เพื่อให้คนรอบเขาคิดว่าเฮ้ยนี่เรื่องผัวเมียทะเลาะกันแน่เลย
ทีนี้สิ่งที่เขาพูดพยายามจะให้คนรอบคิดว่า
คนขับรถตู้เป็นชู้กับเมียของของเขา เออ แล้วก็มีการชกต่อยด้วย
ชาวบ้านจะได้ไม่ไปยุ่งนะเรื่องผัวเมียเนี่ยชาวบ้านไม่อยากยุ่ง
ถ้าเป็นเรื่องโจรเนี่ยชาวบ้านหรือพลเมืองดีเนี่ยเดี๋ยวจะไปตะคุบให้
ใช่ค่ะแล้วส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอันนี้คือเราเห็นกันตั้งแต่หลังจากที่เกิดเหตุเลย
เพราะว่าชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็จะได้ยินเสียง
หลังจากนี้เนี่ยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พอได้กระเป๋าแล้วก็ขี่หลบหนีไป
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบนะแล้วเจอพิรุธหลายอย่างอะเพราะว่าเอาจริงคนที่ต้องสอบแบบหนักๆเลย
ว่าแบบจะมีส่วนรู้เห็นไหมนั่นนี่

ตอนแรกทั้งสองคนเลยไม่รู้

แต่อย่างหนึ่งที่ตำรวจติดใจเอ๊ะมันแปลกอะ
เพราะว่าตำรวจเขาดูหมดเลยนะคุณผู้ชม
สัญญาณมือถือ เขาไปตรวจสอบด้วยว่า อ่า
เบอร์โทรออกเบอร์โทรออกล่าสุดเป็นยังไง
ทีนี้เอ๊ะทำไมสัญญาณมือถือมันมีการเชื่อมต่อ
หรือโทรไปหาผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะเป็นน้องชาย
ถ้าเอาง่ายเลยคือประพาพรส่งซิกบอกน้องชายว่า
ฉันเสร็จแล้วเบิกตังค์มาแล้วกำลังจะกลับไปที่รถนะ
มารอนะมาจอดรอสักห้าสิบเมตรตรงนี้เดี๋ยวพุ่งเข้ามาได้เลย
กำลังออกธนาคารแล้ว ใช่แล้วเอาจริงตอนที่ตำรวจตรวจสอบอะ
ตัวฝ่ายผู้หญิงนางสาวประพาพรยังปฏิเสธอยู่เลย
แหมคุณผู้ชมเงื่อนงำมันเยอะ
ตำรวจก็ต้องหาหลักฐานในการที่จะควบคุมตัวให้ได้
ตำรวจตรวจสอบไล่กล้องวงจรปิดทุกจุดนะ
ชุดสืบสวนสพบ้านบึงฮะพบวงจรปิดนี่
พบรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุในไร่อ้อย ค่ะ

เนี่ยกล้องวงจรปิดมันดีอย่างนี้เนี่ย มันได้ทุกจุดนะคุณ

ตรงนี้ทางเข้าไร่อ้อยก็เต็มไปด้วยโครนแล้วก็ย่าขึ้นรก
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตามไปแล้วก็เจอฮะ
นี่รถมอเตอร์ไซค์ถูกทิ้งเอาไว้คันนี้
ไปเอาขึ้นมายึดเก็บไว้เป็นหลักฐานเป็นของกลางนะครับ
ทีนี้ถามว่ากล้องตัวเดียวพอไหมไม่นะ

แกะรอยกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมกระทั่งพบพิรุษ

คุณผู้ชมฮะนี่วงจรปิดเห็นนี่ฮะ
รถคันสีขาวคันนี้บรรทุกจักรยานยนต์คันหนึ่งเอาไว้ข้างหลัง
นี่ขาไปแต่ขากลับ
ไม่มีรถจักรยานยนต์ที่ท้ายรถกระบะแล้วนะครับ
ตำรวจก็เร่งสืบสวนแล้วรถสีขาวคันนี้ไปที่ไหนอย่างไร
นี่ไงขากลับเห็นไหม เนี่ยขากลับไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วนะเอาไปทิ้งแล้ว
พบว่ารถกระบะคันนี้นะฮะตัวนายจตุพลนี่แหละฮะ
เคยนำไปจอดเคลมไว้ในอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
แล้วก็มาจอดทิ้งไว้อีกทีคือไปรับที่อู่มาแล้วก็เอาไปทิ้งเอา
ไปเอามอเตอร์ไซค์ทิ้งไปขนมอเตอร์ไซค์เอาไปทิ้งเข้าใจไหมครับ
แล้วก็เอารถนี้มาจอดไว้อีกทีหนึ่ง
เพราะว่าตำรวจตามไปถึงที่อู่แล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของอู่
ว่ารถคันนี้นายจตุพลเอามาซ่อมเอามาอะไรยังไง
แล้วคุณคิดดูสิการที่จะเอารถไปเคลมได้จะต้องมีการนัดก่อนไง
แล้วเขาก็เลยเอารถมาจอดเพื่อที่จะทำเคลม
หลังจากนั้นยังให้คนที่อู่เนี่ยนะ
ขับรถไปส่งเขาขึ้นวินมอเตอร์ไซค์อีก
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดในอู่อีก
ก็จะเห็นพฤติกรรมของนายจตุพลเลยนะฮะ
กล้องวงจรปิดในอู่จับภาพนายจตุพล
สวมเสื้อสีเทานี่นะฮะกางเกงสีดำ
เดินอ้อมแล้วนำกุญแจรถมาให้พนักงานเคลม
ในการรับรถเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมนี่หลักฐานส่วนหนึ่งมันชัดเจนไปหมดเลยนะ
แล้วมอเตอร์ไซค์นะพี่เบิร์ดพี่บุ๊คคุณผู้ชม
คือตอนแรกที่ก่อเหตุเป็นมอเตอร์ไซคันม่วง
แล้วหลังจากที่เขาเอาไปเอาไปทิ้งไว้แล้วไปทำอะไร
เขามีการเปลี่ยนสีด้วยนะเป็นมอเตอร์ไซคันสีเทา
อันนี้คือเป็นจังหวะที่หลังจากที่เอารถไปไว้ที่อู่แล้ว
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์วินเนี่ย

ว่าทุกอย่างเหมือนมีการวางแผนและพยานหลักฐานต่างๆตำรวจไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดได้หมดเลยค่ะเลยไปขอหมายสารรวบตัวสองพี่น้องได้สำ
ใช่อันนี้เห็นไหมข้างบนเป็นสีม่วงข้างล่างเนี่ยเป็นสีแบบเทาแบบนี้

ซึ่งหลังจากก่อเหตุสองวันนี้ตำรวจตามได้คลี่คลายคดีนี้ได้สำเร็จ
ก็เดี๋ยวต้องสอบปากคำละค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตำรวจสืบสวนสอบสวนภาคสองคุมตัวทั้งสองคนได้นะคุณนะ
นะครับแล้วก็ได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยเพชรเกษม สามสิบห้าทับหนึ่ง กรุงเทพ
ใช่ค่ะแล้วเงินที่ตอนนี้เนี่ยเอามาเนี่ยนะยังไม่ได้ครบ
เพราะว่าได้เงินคืนมาประมาณสักสามล้านสาม
รู้สึกยังขาดอยู่อีกประมาณสองแสนเดี๋ยวเขาต้องไปถามต่อค่ะ
ว่าสองแสนนี้มีการเอาเงินไปกระจายที่ไหนหรือว่าไปใช้จ่ายยังไงนะคะ

คดีนี้ตำรวจจะมีการแถลงวันนี้ด้วย
จะได้เล่าให้ฟังหมดเลยว่าพฤติการการก่อเหตุ
ของคนร้ายสองพี่น้องเนี่ยเขาวางแผนยังไง
อยากรู้เบื้องต้นไหมว่าสาเหตุคืออะไรอยากรู้ไหม
ตำรวจบอกเบื้องต้นมาแล้วบอกว่าสาเหตุเนี่ย
ตัวพี่สาวหรือว่าตัวของนางสาวประพาพรเนี่ยนะคุณนะ
ซึ่งเป็นเสมียนบริษัทเนี่ยนะบอกแบบนี้ฮะ
บอกว่าวางแผนในการก่อเหตุเพราะมีหนี้สินจำนวนมาก
ทั้งต้องผ่อนรถยนต์ผ่อนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์

คือเขาบอกว่าพอต้องผ่อนเยอะนี่หาเงินผ่อนไม่ทัน
แบบที่ตอนบอกตอนแรกไงแล้วก็เลยต้องมาก่อเหตุ

จริงนะอยากจะให้เอาหน้าผู้หญิงเนี่ยนะ
กับตอนที่เขาตกอกเอามือทาบอกน่ะ
คู่กันจังเลยคนละอารมณ์เลย
ฟังเสียงสัมภาษณ์ตอนแรกหลังจากเกิดเหตุ
ไม่รู้ไม่รู้ จริงๆเล่าแบบเป็นฉากๆเลยเออ

เดี๋ยวรอวันนี้แถลงให้ครบทั้งหมดนะ
นะฮะก็สรุปคนในขบวนการเนี่ยสองนะ
ไม่มีคนอื่นเกี่ยวข้องแล้วนะครับคุณผู้ชม